ทุ่มวันนี้คือครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่พายุโนรูเข้าไทยอย่างเป็นทางการ
ซึ่งแน่นอนว่าจังหวัดแรกที่เจอคืออุบลราชธานี

ซึ่งอิทธิพลของพายุเนี่ยอย่างที่เรารายงานกันต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ก็คือเสียหายหลายพื้นที่พื้นที่การเกษตรชาวนาชาวสวนเสียหาย
ชาวบ้านก็มีปัญหาเรื่องของน้ำท่วมนะคะรวมถึงฝนก็ตกหนักมากด้วย

ตอนนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังเร่งช่วยเหลือผู้ประสบภัยอยู่
แต่ก็ยังมีข่าวดีนะคะเพราะว่าตอนนี้
โดยกรมอุตุนิยมวิทยารายงานนะคะว่า
กำลังเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกค่อนไปทางเหนือเล็กน้อย
ความเร็วอยู่ที่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
คิดว่าจังหวัดต่อไปที่จะไปถึงก็คือจังหวัดเพชรชบูรณ์กลางดึกคืนนี้แหละ
แล้วก็จะอ่อนกำลังลงกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง
แต่เนื่องจากว่าในระยะนี้ยังมีลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
ปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้แล้วก็อ่าวไทยที่กำลังยังแรงอยู่
เลยทำให้มีฝนตกหนักอยู่หลายพื้นที่
แล้วก็มีฝนตกหนักมากบางแห่งที่ภาคเหนือ อีสาน กลาง กรุงเทพและปริมณฑลนะคะ

โดยเขาบอกว่าจะมีลมแรงที่อีสานกับภาคกลางค่ะ
เพราะฉะนั้นประชาชนทั้งสองภาคนี้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากด้วย
รวมถึงฝนที่ตกสะสมก็อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก
โดยเฉพาะใครที่อยู่พื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านแล้วก็พื้นที่ลุ่มนะคะ

รวมถึงใครอาศัยบริเวณชายฝั่งต้องเฝ้าระวังอันตรายจากคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่ง
ยาวไปจนถึงเจ็ดตุลาคมนะคะ